ท่านผู้ชมครับเรายังคงตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าญาติญาติเขาก็ยังตามหาอยู่น้องเจี๊ยบนะฮะ
หญิงสาววัยยี่สิบหกปีชาวมุกดาหาร
ซึ่งหายตัวไปหลายวันแล้วตั้งแต่สิบเอ็ดสิงหาคมญาติญาติเชื่อว่า
น่าจะอยู่ในพื้นที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่มุกดาหาร
เพราะน้องเขาชอบมาปฏิบัติธรรมที่นี่
แล้วก็บอกว่าขอเงินขอทองจากทางบ้านหน่อย
จะเอามาใช้จ่ายที่เนี่ยมาลงทุนอะไรกับพระที่สำนักสงฆ์แห่งเนี้ย
นี่ฮะวันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเทพนิมิตรที่มุกดาหารนะครับ
ก็ไปดูจุดที่เป็นกุฏิปฏิบัติธรรม
ที่นางสาวกัญญาวีซาเสนหรือว่าเจี๊ยบหญิงสาววัยยี่สิบหกปีเคยมาที่นี่นะครับ
แต่เจอแต่แม่ชีนะฮะที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ไม่เจอน้องเจี๊ยบนะครับ
ก็มีของใช้ส่วนตัวของน้องเจี๊ยบที่เหลืออยู่บ้างนะครับ
เป็นชุดขาวที่ใส่ปฏิบัติธรรมที่แขวนอยู่ขันน้ำมนต์แล้วก็รองเท้าแตะหนึ่งคู่นะฮะ
ก็ไปสอบถามกับญาติญาติของน้องเจี๊ยบนะครับได้เจอกับน้านะฮะน้าวิชัยวงนครนะครับ
บอกว่าตามหาหลานสาวกันมาตั้งแต่คืนวันที่หายตัวไป
คือคืนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมวันนั้นเจอรอยเท้าของหลานสาว
เดินตรงไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเทพนิมิตร ห่างจากบ้านแปดร้อยยี่สิบเมตร
แล้วไปเจอรองเท้ากับรอยเท้าเดินไปสำนักสงฆ์จุดสุดท้ายที่หายไป
ห่างจากบ้านประมาณ หกจุดเจ็ดห้า กิโลเมตร
รอยเท้าจะเป็นลักษณะเหมือนกับวิ่งสลับเดินจนก่อนถึงสำนักสงฆ์ประมาณห้าร้อยเมตร
รอยเท้าของหลานสาวจะมีลักษณะเหมือนกับรีบวิ่งเข้าไปในสำนักสงฆ์
เขาดูจากพวกของร่องรอยความถี่ความห่างของการเหยียบการฝังลงไปพวกนี้นะครับ
ซึ่งคาดว่าหลานสาวน่าจะได้ยินเสียงรถที่ขับตามมาหรือเปล่าก็เลยรีบวิ่งเข้าไป
กระทั่งไปเห็นรอยเท้าของหลานสาวเนี่ยอยู่ทางเข้าวัด เชื่อว่าหลานคืนนั้นต้องนอนอยู่ในวัด
แล้วมันดึกแล้วด้วยตอนนั้นก็เลยไม่อยากเข้าไปรบกวนทางวัด
จนรุ่งขึ้นสิบสองสิงหาคมญาติญาติก็ไปหาอีกครั้งแต่พระในสำนักสงฆ์บอกว่า
ไม่มีใครอยู่ที่วัดน้องเจี๊ยบก็ไม่อยู่ขอตรวจค้นก็ให้ค้นเฉพาะกุฏิ
ที่หลานเคยมาปฏิบัติธรรม ค่ะ
แต่จุดอื่นของสำนักสงฆ์ไม่ให้ค้น ก็ไม่เจอก็ต้องกลับไป
มาอีกทีสี่โมงเย็นมีรถตู้ของวัดสวนออกมา
จะไปกิจนิมนต์ที่น้ำพองขอนแก่น

หรือว่าหลานสาวจะไปกับรถตู้คันนั้นหรือเปล่า

เกี่ยวกับสำนักสงฆ์แห่งนี้ที่อยู่ในเครือเดียวกัน
นี่คือน้องที่หายตัวนะครับ
พระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่เห็น
แต่พระอาจารย์บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็แปลกอยู่นะ

อยู่ทางปากทางเข้าวัด

มีเพื่อนอีกคนมันเข้าไปทางโรงครัว
ชีก็บอกว่า เจี๊ยบ
พูดมาในลักษณะว่าเจี๊ยบมาอยู่
แต่เดี๋ยวนี้เจี๊ยบไม่รู้ไปไหนแล้วอะไรประมาณนั้น
พวกผมก็เลยขอขอตรวจค้นขอค้น
พระอาจารย์ก็ไม่อนุญาตอนุญาตให้แต่กุฏิหลัง
ที่หนูเจ็บเคยพัก
พี่ชายของน้องเจี๊ยบนะครับบอกว่าน้องสาว
ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเทพนิมิตรแห่งนี้

ว่าอาการปวดหัวมาที่นี่แล้วหายก็ไปนะครับแต่น้องเนี่ยหายปวดหัวนะแต่พฤติกรรมเปลี่ยน
อย่างสองปี ที่ผ่านมาก็ไปหลงคำเชื่อคำชักชวนจากบางคนที่อยู่ในสำนักสงฆ์
บอกว่าขอยืมเงินน้องไปลงทุนในโบรกเกอร์หน่อยนะเป็นโบรกเกอร์แห่งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมีปันผลให้เดือนละหกพันบาทมาบอกที่บ้านให้แม่เอาที่ดินสิบสี่ไร่
ไปจำนองกับธกส ได้เงินมาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเวลาผ่านมาหลายเดือนทางครอบครัว
ก็ไม่เห็นผลกำไรสักบาทนึงอยากได้เงินคืนเพื่อไปถ่ายถอนที่ดินกลับคืนมา
อันนี้ทางพี่ชายเขาอ้างนะครับท่านผู้ชมครับทางพี่ชายเขาอ้าง แล้วก็บอกว่าที่เขากับแม่
ไปรับตัวน้องวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยความจริงวันนั้นจะพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลดอนตาน
แพทย์เนี่ยลงความเห็นว่ามีความผิดปกติทางอารมณ์น้องมีภาวะซึมเศร้า ไปหาหมอมาแล้ว
ก็เตรียมจะส่งไปรักษากับหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานี
แต่อยู่ดีคืนนั้นน้องก็หายไปเลย
เป็นคนลงทุน ครับ อ่าท่านบอกว่าอย่างนี้ ตอนนี้ก็อยากอยากได้เงินคืนด้วยครับ
ครับอยากได้เงินคืนเพราะว่าทางบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรกัน
นั้นครับครับผมไปถ่ายเอาใบดินขึ้นมาครับครับ
วันนี้พระอาจารย์คำนวณประธานสำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตยืนยันกับเราอีกครั้งนะฮะ
เราเคยไปถามมาครั้งนึงแล้วที่คุณจิรายุทธ์ไปถามมา
วันนี้ก็ไปถามความคืบหน้าเพิ่มเติม ซึ่งพระอาจารย์คำนวณยืนยันว่า
เจี๊ยบไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้พาไปซ่อนด้วยนะครับ
หลังจากที่ทางครอบครัวน้องเจี๊ยบพุ่งเป้าสงสัยมาที่พระอาจารย์คำนวณประธานสำนักสงฆ์นะครับ
โดยยืนยันว่าครั้งสุดท้ายที่เจอเนี่ยคือช่วงบ่ายสิบเอ็ดสิงหาคม
แต่ตอนนั้นโทรมานะโทรมาบอกว่าจะไม่กลับมาที่นี่แล้วนะ
เสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ชายกับแม่ไปเก็บที่กุฏิที่มานอนตอนปฏิบัติธรรม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ทุกคนเนี่ยค้นที่กุฏิ
เพราะเห็นว่ามันไม่เหมาะสมตอนที่เขามากันครั้งแรก
และยืนยันด้วยว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการกู้เงิน
ที่ว่าน้องเจี๊ยบเนี่ยไปให้ทางบ้านเอาที่ไปเข้ากับทกศ.
ได้เงินมาแสนห้าแล้วบอกจะมาลงทุนอะไรเนี่ย
พระอาจารย์เขาบอกเขาไม่เกี่ยวด้วยเลยเดี๋ยวฟังนะฮะ
อาจารย์ไม่ได้ไปนั่งดูเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเขียนกันยังไง
แต่ว่าให้พระไปเขียนให้
เท่านั้นแหละ ก็คือหลังจากนั้นเงินปันผลเดือนละหกพันก็เป็นการพูดคุยระหว่างเขาสองฝ่าย ถ้าเขาพูดว่าเงิน
ปันผลลงคำว่าเราจะได้เนี่ย
ก็คือว่าเราจะได้ก็คือคำนวณมันเป็นการคำนวณไง
เฉลี่ยแล้วเราจะได้อย่างเงี้ยแต่ว่าโยมน้าพระอาจารย์ปันผลสิ้นปี
ปีหนึ่งปันผลครั้งหนึ่ง นี่นี่ที่
ถ้าคนถามว่าทำไมพระอาจารย์รู้เรื่องดีเอาก็ถาม
ตัวของเจี๊ยบนี่เขาบอกว่า ถ้าพี่ชายเขาเอาไป
หรือหากว่า เขา ถูกกระทำของพี่ชาย นี่เจี๊ยบก็พูดนะ
เขาจะไม่มาทำให้หลวงพ่อเดือดร้อนเลย นี่คือสิ่งที่เขาพูด
เขาพูดกันมาตลอดเรื่องพวกนี้ถ้าน้องหายถ้าน้องเตลิด
เจ้าจะมาบอกว่าวัดเดือดร้อนนะ คนบังคับกายมันได้
แต่บังคับจิตใจไม่ได้ เจ้าควรทบทวนบทบาทความคิดของตนเอง

เราได้คุยกับแม่ชีในสำนักสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมไล่เลี่ยกับทางน้องเจี๊ยบนะครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดนะบอกว่าก่อนที่น้องเจี๊ยบจะกลับไปบ้านเนี่ย
ก็ยังมาบอกนะบอกแม่จะพาไปทำธุระที่ทกศ.
แต่ดูเหมือนน้องเขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก
แต่ตอนนั้นก็เลย ให้เพื่อนอีกคนให้แม่ชีคนหนึ่งไปเป็นเพื่อน
แล้วแม่ชีคนนั้นมาเล่าว่าตอนไปถึงบ้านน้องเจี๊ยบ
ได้ยินเสียงผู้ชายคาดว่าเป็นพี่ชาย
ข่มขู่ไม่ให้ไปไหนอีกเดี๋ยวฟังนะฮะ
รู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามีเสียงพี่ชายแทรกออกมาอยู่ก็ได้คุยกัน
ที่จับใจความได้หลวงพ่อว่าไอ้เจี๊ยบเป็นยังไง
สุขภาพทางร่างได้จิตใจนะโอเคอยู่ไหม
เพราะว่ากลัวว่าทางบ้านจะบังคับจิตใจอะไรน้องหรือเปล่า
สันนิษฐานได้สองอย่างก็คืออาจจะเดินเข้ามาก็ได้
หรือไม่เดินเข้ามาก็ได้เพราะว่าไม่มีคนเห็น
พอมันดึกคืนนั้นก็ฝนตกด้วย
ถ้าหมดเวลาแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะเข้า
สถานที่พักของตัวเองแล้วก็ภาวนาค่ะ
ดีอยู่ที่สพดงเย็นมุกดาหารนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าก็กำลังเร่งสืบหาตัวอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำกันหมดทั้งคนในครอบครัว
พระแม่ชีบุคคลในสำนักสงฆ์ที่ทางครอบครัวเขาว่า
คาดว่าน้องจะหายตัวไปอยู่ในพื้นที่แถวนี้
ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับ ครับ
นายจิตรานนท์เนื่องมัชชาคนที่กู้เงินจากน้องเจี๊ยบอะค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเรื่องของการกู้เงินเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพระอาจารย์คำนวณเลยนะคะ
แต่ยอมรับว่ารู้จักกันเพราะว่าเขามีศักดิ์เป็นน้าของพระอาจารย์คำนวณ
และเขาเองก็เคยไปที่สำนักสงฆ์อะค่ะเคยพบกับแม่และน้องเจี๊ยบ
เคยคุยกันว่าตัวเขาเป็นข้าราชการทำธุรกิจหลายอย่าง
โรงเรียนเอกชน ร้านเสริมสวยเช่าชุดการเทรดเงิน
ซึ่งแม่และน้องเจี๊ยบก็สนใจจะลงทุนแต่เขาก็เห็นว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ถ้าเกิดผิดพลาดเงินของน้องเจี๊ยบก็จะไม่สูญหาย
ทำเป็นลักษณะการกู้เงินดีกว่า ตกลงกันที่ดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี
ส่งเป็นรายปีต่อครั้งก็คือสิ้นปีนี้จะเป็นครั้งแรก
แต่เขาอยู่จังหวัดมหาสารคามไม่สะดวกในการทำสัญญาก็เลยให้หลาน
ซึ่งเป็นพี่ชายของพระอาจารย์คำนวณ
ทำสัญญาและนำเงินไปให้เขาแทน

การกู้เงินไม่ได้เกี่ยวกับพระอาจารย์คำนวณค่ะ
เขาพูดอย่างเงี้ย เอาเอาตรงๆเลยอย่างนี้เลยจะถามว่าอาจารย์เกี่ยวไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์อะเวลาเขาถามอาจารย์อาจจะมีบ้างอาจารย์อาจจะบอกว่าเออถามหน้าแล้วเองเด้อหน้าแล้วสิหูเรื่องนี้อ่าอาจารย์ เองกับพวกหูจักน้ำดอกเรื่องมูนี่แต่ว่าก็ถามแล้วเองก็ได้ยินว่าแล้วว่าได้ร้อยละหาเด้อาจจะมีบริบท ค่ะค่ะ ได้อืม
เกี่ยวกับอาจารย์อะ ก็ยังหาน้องไม่เจอนะตอนนี้